เรื่องนี้ก็เป็นเหตุสลดนะคะเรื่องของเด็กกับน้ำเนี่ย
เขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยาอำเภอเมืองอ่างทองค่ะ
คือเด็กผู้ชายอายุแค่แปดขวบว่ายน้ำไม่เป็น
ลงไปเล่นน้ำแล้วรู้สึกว่าจะไม่ไหว
เรียกให้พี่สาวอายุสิบสามมาช่วย
พี่สาวก็พยายามไปช่วยพี่สาวก็ช่วยไม่ไหว
พยายามคว้าคว้าไม่ทัน
น้องจมน้ำเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาพี่สาวที่อายุแค่สิบสามนะคะ
แล้วคุณแม่โอ้โหเนี่ยคุณแม่
ร้องไห้แทบขาดใจอะค่ะ

พอเห็นร่างของลูกชายนะคะเด็กชายชานรงค์พลายระหาร
น้องแบงค์อายุแปดขวบ

ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองอ่างทอง
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยป่อเต็กตึงอ่างทอง
ช่วยกันงมหาร่างของน้องแบงค์นะคะ
ชั่วโมงกว่าสุดท้ายเจอ

เจอร่างของน้องแบงค์ติดอยู่ในซอกหิน
เขื่อน ห่างจากฝั่งออกไปประมาณสามสิบเมตร
ตรงนั้นน้ำลึก ห้าถึงหก เมตรนะคะ พี่สาวของน้องแบงค์อายุแค่สิบสามก็น่าสงสารมาก
พี่สาวของน้องเล่าให้ฟังว่าตอนแรกเด็กก็นั่งเล่นกันอยู่ริมตลิ่ง
แล้วน้องแบงค์ลงไปในน้ำแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นลองฟังดูค่ะ

ค่อยหลุดออกไป แล้วก็จมน้ำต่อหน้าต่อตา พี่สาวก็รีบวิ่งไปตามคนมาช่วยค่ะ นางสาวจอมขวัญศรีสุพรรณอายุยี่สิบเอ็ดปีคือคุณแม่นะคะ ท่านนี้นะคะ เล่าทั้งน้ำตาเลยค่ะ บอกว่าก่อนเกิดเหตุ ก็ตัวเองกับลูกมาบ้านเพื่อน ก็นั่งคุยกับเพื่อน

เพ็ญกุศลศพน้องแบงค์จัดที่วัดโลสุธาวาสแม่ยังร้องไห้ตลอดเวลาค่ะนี่ถือเป็นอุทาหรณ์นะคะเรื่องของเด็กอยู่ใกล้ๆน้ำลงไปเล่นน้ำแล้วบางทีเหตุการณ์ไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นได้ทุกวินาทีจริงๆ ช่วงนี้ก็ใกล้ปิดเทอมแล้วด้วย ต้องเตือนกันไว้นะครับน้องๆหนูๆนะ ค่ะ